ก็ยังเดินทางมอบเงินช่วยเหลือให้กับชาวบ้านต่อ

โอ้โหเบิกเงินมาเป็นอย่างนี้เลยนะ

ฟ่อนก็ไม่ได้เป็นปึ้งก็ไม่ได้

คุณบินบรรลือฤทธิ์พร้อมดารานักแสดง
ก็ลงพื้นที่ครับที่จุดอพยพชุมชนกุฎเป่ง

รวม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ครอบครัวนะครับ

รับผลกระทบเป็นกรณีพิเศษด้วย
ชาวบ้านที่มารับมอบเงินช่วยเหลือก็ขอบคุณคุณบิน
ที่นำเงินมามอบให้เป็นเหมือนเทวดาเลยลูกเอ้ย
เงินที่ได้ก็จะไปซื้อวัสดุอุปกรณ์มาซ่อมแซมบ้านต่อไป
คือไลฟ์ตอนประมาณ สิบโมงกว่า พูดถึงเรื่องที่ไม่สบายอกไม่สบายใจ
หน้าตาโหลแบบนี้นะฮะตาง่วงนอนแบบนี้เพราะคุณบินบอกว่า
เพิ่งจะเดินทางมาถึงอุบลราชธานีไฟล์เช้า
ขึ้นเครื่องหกโมงเช้ามาถึงเจ็ดโมงเช้าของเมื่อวานตอนเช้า
คือคุณบินเนี่ยวิ่งเข้าวิ่งออกกรุงเทพอุบลเป็นว่าเล่นเลย

คุณบินบอกว่าตอนนี้เงินที่รับบริจาคมา สามร้อยสามสิบสอง ล้านบาท
นี่หมายถึงตอนสิบโมงกว่าเมื่อวานนี้ที่คุณบินเปิดเผย
เอาออกมาใช้แล้ว ยี่สิบสอง ล้านบาทนะครับ
แล้วก็เล่าถึงการเดินทางไปร่วมรับโทรศัพท์
ช่วยบริจาคน้ำท่วมกับรัฐบาล
ก็บอกว่าได้เจอพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ท่านก็มาทักทายและแสดงความเป็นห่วงให้พักผ่อนบ้าง
บอกว่าหน้าตาเหนื่อยนะเราน่ะนะฮะ
แล้วก็คุณบินยืนยันว่า

คุณบินจะนำเงินไปรวมกับกองทุนของรัฐบาลหรือเปล่า
คุณบินยืนยันว่าไม่มีการนำเงินที่ได้รับบริจาค
ไปรวมกับบัญชีของรัฐบาลอย่างแน่นอนนะครับ
เรื่องเงินเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ
ผมเนี่ยจะทำให้โปร่งใสที่สุด
และจะทำให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุด
กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ที่อุบลราชธานีนะครับ
ผมอยากจะแจ้งว่าบางคนไปบอกข่าวว่า
ผม จะเอาเงินตรงนี้นะครับ
ที่พี่น้องประชาชนได้ไว้ใจผม
มอบให้ผมมามาให้กับพี่น้องประชาชนที่จังหวัดอุ
หรือจังหวัดใกล้เคียงของภาคอีสาน
ไปรวมกับเงินของเจ้าหน้าที่รัฐหรือรัฐบาล
ผมไม่เคยพูดและเจ้าหน้าที่ของฝ่ายรัฐบาล
ก็ไม่ได้มาติดต่อหรือมาพูดเรื่องนี้กับผมเลย
เอาเงินตรงนี้ไปรวมนะครับ

อยากจะพูดให้พี่น้องประชาชนได้ฟังกันนะครับ
คุณบินก็ยืนยันว่าจะทำทุกอย่างให้โปร่งใสชัดเจน

ขอบคุณน้ำใจจากพี่น้องประชาชน
แล้วก็เชื่อมั่นผมนะนะครับ
ผมจะทำให้เต็มที่ให้ดีที่สุดนะครับ